ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะตกลงมาจากตึกสูงแล้วตึกเนี้ยค่ะ
แปดชั้นคุณผู้ชม ตกลงมานี่คืออันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิด
โอ้โห จังหวะนี้ขออภัยนะคุณผู้ชม ครับ
คือตกลงมาสมองอะค่ะกระจายตรงนั้นเลยอะโอ้
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณแปดโมงกว่าค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
ผู้ชายคนนี้พลัดตกลงมาจากคอนโดแล้วร่างกระแทกพื้นอย่างแรงนะคะ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย ดูเวลาจากกล้องเมื่อกี้คือแปดโมงยี่สิบแปดนาที
จุดตรงนี้คือเรือนทรัพย์คอนโดค่ะอยู่ในซอยประชาอุทิศสามสิบ
แถวแถวทุ่งครุอะนะคะ และตำรวจที่สนราชบูรณะเนี่ย
กับกู้ภัยปเต็กตึงแล้วก็แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชเนี่ย
เข้าไปตรวจสอบ จุดตรงนี้เป็นคอนโด แปด ชั้น
ซึ่งผู้ตายน่ะนอนคว่ำหน้าลักษณะของผู้ตายคือ
เสื้อผ้าเป็น เชิดลายสก๊อตสีฟ้ากางเกงขาสั้น
แล้วก็มีบาดแผลที่บริเวณศีรษะเป็นแผลแบบ ศีรษะเปิดนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายทวีศักดิ์ตรงวรธรรมอายุ ห้าสิบสี่ ปี
ตัวนายทวีศักดิ์พักอยู่ที่พักอยู่คนเดียว
ในคอนโดแห่งนี้นี่แหละค่ะอยู่ห้องชั้นสองนะ
แล้วก็คิดว่าเอ๊ะอยู่ชั้นสองแต่ไปพลัดตกมาจากชั้น
แปด แปลว่าคิดสั้นหรือเปล่าขึ้นไปที่ชั้น
แปด เพื่อที่จะกระโดดลงมาแล้วจบชีวิตหรือเปล่า
ถามแม่บ้านหน่อยค่ะแม่บ้านเล่าแบบนี้ตอนแปดโมงเช้า
แม่บ้านก็กำลังจะเดินไปชงกาแฟได้ยินเสียงเหมือนแบบตุ๊บ
อะไรอะอะไรตกมาที่พื้นมันดังมากเลยนะ
หันกลับมามองหันกลับไปดูเดินไปดูโอ้โห
นี่คนตกลงมาจนเสียชีวิตนี่นะ
คือได้ยินเสียงปุ๊บแล้วเดินมาดูว่ามีอะไร อ๋อเห็น ด้านหลัง ไม่ไม่เดินอะแค่หันหลัง คือป้าเขา ดื่มตรงด้านหลังนู่นนะคะ
กาแฟยังตั้งอยู่เลย ค่ะ ยังไม่ได้
ที่โดดอะมีคนโวยวายหรือทะเลาะอะไรกันไหม ไม่มีเงียบเงียบเสียงเงียบมาก
ใช่ใช่ถึงนี่ไปปกติตุ๊บเลยใช่ใช่ เออเดี๋ยว คือทีนี้ก็ตื้อตุ๊บเลย

หลังจากนี้เนี่ยนะคะทางพนักงานสอบสวนเนี่ย
จะต้องติดตามญาติของผู้ตายมาสอบปากคำ
แล้วก็มาสืบสวนหาสาเหตุของการตกลงมาอีกครั้งหนึ่งด้วย
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะศพก็มอบให้กับกู้ภัยส่งชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
แล้วก็จะตามญาติให้มารับศพเพื่อนำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ